ชมคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็คนบันเทิงรวมทั้งหมดสี่คนด้วยกันค่ะ
ก็คือคุณอ้ำนะคะคุณนิน่าพี่ไดแดน่าแล้วก็คุณจ๊ะนงพนีนั่นเองค่ะ
โดยในโพสต์นี้นะคะบอกว่าขอบคุณสี่สาวสี่นางฟ้าผู้ใจดี
หารถมารับแม่นะคะที่ป่วยติดเตียงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
กับเด็กน้อยในบ้านอีกทั้งหมดสามคนนะคะที่โดนกักตัวไม่ให้ออกไปไหน
ขอบคุณทีมงานเราต้องรอดที่คอยช่วยประสานงานให้
ค่ำมืดดึกดื่นก็ยังช่วยนะคะก่อนจะทิ้งท้ายด้วยบอกว่า
ขอบคุณนะคะดาราทั้งสี่คนด้วยนะคะ
ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าจริงแล้วคือหลายคนก็ช่วยนะคะ

ใช่เป็นคนที่ใจดีหมั่นทำบุญอยู่เสมอบางทีเราไม่รู้ด้วยซ้ำ

ถูกต้องค่ะแล้วถ้าพูดถึงความใจดีของแม่อ้ำแล้วก็ต้องพูดถึงความรักของแม่กันนิดนึง
ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงของยุคโควิดระบาดแบบนี้แต่บอกเลยนะคะว่าโควิดก็มีอาจกั้น
แต่ว่าระวังตัวเองกันสุดฤทธิ์นะคะคือต่างฝ่ายต่างลงคลิปแซวกันในไอจีสตอรี่
แล้วก็แท็กถึงกันแซวกันไปแอ้วกันมาเหมือนพระนางในซีรีส์เกาหลีเลยอะดูอยู่
มีความโรแมนติกคอมเมดี้ให้แฟนได้ลุ้นชุ่มฉ่ำใจ

ดูสิ หน้ากากเนี่ย สองชั้นไม่พอนะจ๊ะใส่ถุงมือพี่อ้ำบอกว่าก็เดี๋ยวมันต้องจับคงจับของ ถุงมือนะจ๊ะ
เวลาซื้อของก็ต้องใส่ถุงมือด้วย หนุ่มพกก็อดแซวไม่ได้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูในคลิปกันหน่อยค่ะ อะไรเนี้ยใส่ถุงมือด้วย ของนานๆออกจากบ้านทีค่ะ วันออกทีนะคะ ปลอดภัยเห็นไหมคะใส่ไหมของฉัน เออน่ารักดีเหมือนกันนะแม่ใส่อะไรก็รอดเอาจริง เออโดนแบบนี้แม่อ้ำไม่ยอมค่ะ แล้วพกอะพี่พกอะ

ไหนเจ๊ทำเป็น ทำอะไร ยิ้มหน่อยเลย ทำไมไม่เห็นฟันทำไมไม่เห็นฟัน
เออจะเห็นฟันได้ยังไงล่ะคะก็แมสเขาปิดอยู่ยิ้มจนตาจะปิด
แม่อ้ำก็ไม่เห็นหรอกค่ะ เป็นคนเดียวนะที่เรียกคุณอ้ำพัชราภาได้ว่า
แต่ดูคลิปนี้แล้วเอาไปเป็นตัวอย่างก็ดีนะเวลาจะออกไปไหนมาไหนเนี่ย

ถุงมือถุงมือถ้ามีพกไว้ก็ดี
ใส่ถุงมือเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เกินไปนะ

ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะก็หยิบจับสิ่งของ
ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะ